มีชายวัยหกสิบสามปีไปออกหาปลา

แล้วก็เลยพลาดตกน้ำปรากฏตกน้ำแล้วจมหายไปเลย
ญาติออกตามหาพบแต่รถจอดอยู่ริมน้ำ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ช่วยกันค้นหาสุดท้าย

ชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์นะ
เพราะว่าไม่ได้ทำพิธีดำหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถานการณ์โควิดนะคะก็เลยไม่มีพิธีนี้

ชาวบ้านเสียชีวิตติดกันเป็นรายที่สามแล้ว

ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ลึกประมาณสามเมตร
อยู่บริเวณหนองหงพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลวังหงส์อำเภอเมืองแพร่ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงโอ้โหชาวบ้านเนี่ยค่ะจำนวนมากเลยยืนอยู่ริมน้ำค่ะ
กู้ภัยก็ลงไปงมหาร่างผู้สูญหายคือนายสุนทรสวนผลอายุหกสิบเอ็ดปี
นางจุธารัตน์เสนาธรรมลูกสาวนะคะให้ข้อมูลบอกว่า
พบรถจักรยานยนต์ซาเล้งของพ่อจอดอยู่ริมน้ำในป่าพร้อมกับเสื้อผ้า
ก็เลยคาดว่าพ่อเนี่ยน่าจะลงหาปลาตรงนี้แหละ
เนื่องจากที่หนองน้ำก็มีตะข่ายและมีกัลลอนลอยอยู่ในน้ำด้วย
เจ้าหน้าที่ค่ะช่วยกันดำน้ำหาร่างตามจุดที่ได้รับแจ้ง
ไม่นานก็พบร่างนายสุนทรเสียชีวิตนะคะ
สภาพคือไม่สวมเสื้อผ้าใส่กางเกงในตัวเดียว
มือเนี่ยถือกระชังปลาอยู่แล้วก็มีโฟมที่ช่วยในการลอยตัวด้วย
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอร่างไวอะค่ะ
เพราะว่ามีโฟมที่ช่วยลอยตัวอยู่นะคะ ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
ออกมาหาพ่อตอนตีสี่ก็มาเจอรถซาเล้งเนี่ยจอดอยู่
แต่หาตัวไม่พบไปถามใครก็ไม่เห็น รอจนสว่างค่ะ
เลยมาตามหาอีกรอบก็ยังไม่เจอก็เลยคาดว่าน่าจะจมน้ำ
จึงแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่และพบว่าพ่อจมน้ำเสียชีวิตจริงๆนะคะ
เบื้องต้นญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายค่ะ เจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแพร่
กำนันบอกเล่าเพิ่มเติมนะคะว่าชาวบ้านเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอาถรรพ์
เพราะว่าไม่ได้มีการจัดพิธีแห่เจ้าพ่อพญาหงษ์ซึ่งปกติแล้วทุกปีในหมู่บ้านเนี้ย
เขาจะจัดขบวนแห่ยิ่งใหญ่ที่หนองน้ำแห่งนี้เลยค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็รู้ๆกัน
นะคะ สองสามปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดงานเลยค่ะ
มีแค่พิธีดำหัวไม่มีขบวนแห่ให้สมเกียรติ
อาจจะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ารายนี้ที่เสียชีวิตเป็นรายที่
แล้วที่มาเสียในบริเวณนี้ด้วยนะคะ